มาอยากจะพาไปทานข้าวแกง

เพราะว่าทานข้าวแกงไปได้ดูหนังย้อนยุคไปด้วยโอ้โห
อะไรมันจะขนาดนั้นทาน
ไทยแบบโรงหนังย้อนยุคโอ้โห ตกลงนี่มันโรงหนังหรือว่ามันร้านอาหารคะ เป็นโรงหนังผสานกับร้านข้าวแกง
เจ้าพญาข้าวราดแกงที่จังหวัดขอนแก่น

โอ้โหนี่เสือเท่ากับสิงหนุ่ม

ต้องมีตุ่มด้วยอยู่หน้าบ้านนะ

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร
ส่วนคนที่ชี้อยู่นะเจ้าของเขาก็คือ
นายพีรเทพมณฑวัชรกุล

เขานั้นเคยประกอบอาชีพทำโรงหนังภาพยนตร์ฟิล์ม

ชื่อโรงหนังเจ้าพญา

นี่พอยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
โรงหนังภาพยนตร์ฟิล์มก็เริ่มที่จะปิดตัวลง

ตนเองก็เลยต้องเริ่มที่จะคิดถึงการประกอบอาชีพอื่น
จนวันหนึ่งมีความคิดที่จะทำธุรกิจของตัวเองขึ้นมา
ก็คิดถึงบรรยากาศโรงหนังเก่าที่เคยทำ
แล้วตัวเองเนี่ยนะครับก็เป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้ว

เปิดร้านข้าวแกงที่สร้างบรรยากาศในร้าน
ให้เป็นโรงหนังภาพยนตร์ฟิล์มโบราณขึ้นมา
แถมตอนนี้ทางร้านกำลังทำโรงหนังขนาดย่อมเอาไว้

เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยนะครับสั่งข้าวแกงแล้วไปนั่งกินดูหนังได้ด้วย

โรงหนังที่มันเป็นเก้าอี้ไม้เคยนั่งไหม

โอ้โหเมื่อยตุ๊สมากเลยครับ
ก็เป็นตามยุคสมัย มันจะออดแอดออดแอดนิดหนึ่ง แล้วมีป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นไหม
ตอนนั้นยังยังไม่มี อันนั้นจะกินลูกชิ้นปิ้งหรือเปล่า

ลองฟังเสียงเจ้าของร้านเขาพูดถึงไอเดียเขาหน่อยนะครับ
ตอนนี้กำลังจะทำเป็นข้างหลังนี้ก็คือเป็นเป็นห้องเป็นเหมือนโรงหนัง
ที่จำลองบรรยากาศโรงหนังขนาดย่อมๆแล้วก็จะมีโต๊ะสำหรับกินข้าว
ก็จะเปิดเฉพาะรอบเช้ากับรอบเที่ยง
เหมือนเหมือนโรงหนังเขาเปิดมีรอบเช้ารอบเที่ยง
ก็คือจะมีเครื่องปรับอากาศเปิดแอร์ให้อากาศมันเย็นๆอะ
กินข้าวไปดูหนังไปแล้วก็ มีความสุขไป อย่างเงี้ยครับ
โอ้โห ฮอตมากเลยร้านนี้ โอ้โฮ
ใช่โอ้โหนักข่าวไปกันตึมเลยนะ
นี่ไม่บอกชนเพียบนึกว่าดารานะคะ

เตรียมเปิดร้านคุณผู้ชมครับสำหรับร้านเจ้าพญาข้าวราดแกง

ผมว่าถ้าอยากจะไปลองสัมผัสบรรยากาศของโรงหนังเก่า
แล้วทานข้าวแกงไปด้วย
เฮ้ยผมว่าเป็นอะไรที่ใหม่ดี ไปลองดูไปลองดูคุณผู้ชมครับ เจ๋งมากนะ
อาหารก็ไม่ได้แพงราคาก็แบบมิตรภาพทั่วไป
ยังไงซะควรจะไปลองดู
เป็นยังไงอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกัน
ร้านนี้ร้านเจ้าพระยาข้าวราดแกงตั้งอยู่ที่สามแยก
ตลาดเทศบาลหนึ่งถนนชวนชื่นตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

เปิดนะครับในช่วงเวลาเจ็ดโมงครึ่งไปจนถึงสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็คือทุ่มครึ่ง
หยุดวันอาทิตย์แล้วจะเปิดถึง ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ ก็คือ สี่ทุ่มครึ่งในวันจันทร์
วันจันทร์นี้จะเปิดนานหน่อยตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มครึ่ง

ที่สำคัญอาหารราคาถูกมากนะ
ที่ติดป้ายไว้คือสองอย่างยี่สิบห้าบาท

ข้าวแกงสองอย่างยี่สิบห้าบาทนี่หาได้ที่ไหนคะ
ไม่มีแล้วเนี่ยที่ร้านนี้เลย หนังเก่าอย่างนี้ไปหาดูเหอะ

หนังนี่ไงมังกรเจ้าพญา
ยุคนั้นสมัยนั้นทอมดันดีไมเคิลวองและ มรกฏมณีชา
ดูเสียงในฟิล์มเลยเนี่ยดูเสียงใน
ไปดูกันได้มังกรเจ้าพญาขายแล้ววันนี้ พร้อมกับข้าวแกง